แต่ว่าที่แน่ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเดือนของการเลือกตั้งแล้วแหละ
เข้าวันที่หนึ่งมีนาคมแล้วเหลือเวลาอีกยี่สิบสามวันช่วงนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาก็มีการเดินสายหาเสียงกันพักต่าง
แล้วก็นำเสนอนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ
ปัญหาปากท้องรวมถึงการปฏิรูปต่าง
ทีนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าพูดถึงเรื่องการปฏิรูป
ปฏิรูปตำรวจทำไมช่วงนี้มันแผ่วไป
มันจางไปจากที่เมื่อก่อนมันถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นถกเถียงกัน
ดังนั้นวันนี้ค่ะอาจารย์สุภาพก็เลยหยิบเอาเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
มาเน้นมาขีดเส้นใต้กันอีกครั้งติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

ใช่แล้วครับในช่วงที่ข่าวการเมืองกำลังเข้มข้น
แต่แฟนรายการนี้ที่เขาติดตามเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ถามมาเยอะเลยครับว่าสุดท้าย
เรื่องของการปฏิรูปตำรวจไปถึงไหน
นี่รัฐบาลนี้กำลังจะพ้นหน้าที่
สภาสนชกำลังจะพ้นหน้าที่
เอาแล้วถามว่าพระราชบัญญัติพรบ.
เกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปตำรวจที่อาจารย์มีชัยเป็นประธานนั้นน่ะ
ยังอยู่ไหม ตกน้ำป๋อมแปมไปหรือยัง
เรื่องนี้ต้องต้องติดตามกันหน่อย
ติดตามกับคนคนหนึ่งซึ่งเขาได้ก่อติด
เขาได้ติดตามเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาเป็นระยะระยะ
ติดตามมาเป็นขั้นเป็นตอน
ท่านเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
อยู่ในสายตอนนี้ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
เชิญครับ ตามหาเจอแล้วยังครับ
พรบตำรวจใหม่ที่อาจารย์มีชัยเป็นประธานเนี่ย
ตกลงอยู่ไหน ยังไม่มีใครให้คำตอบเลยนะครับ
ว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับได้แต่เดากันไปก็น่าจะอยู่ที่
ท่านนายกนะเพราะว่าอาจารย์มีชัยเสนอท่านนายกไปแล้วเนี่ยฮะ
ท่านนายกน่าจะสั่งนะฮะไปยังผู้ใดผู้หนึ่งนะฮะ
ซึ่งความจริงจะต้องนำเข้าครมนะฮะ
แต่ทราบมาแววว่าว่ามีการส่งไปทบทวนความเห็น
ฟังความเห็นเพิ่มเติมอะไรต่างนะครับ
ซึ่งไม่มีกำหนดเวลาแล้วก็ป่านี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ใครครับ
ครับคือคือตามขั้นตอนเนี่ยเสนอนายก นายก นายกเอาเข้าคอรมอ
ถ้าคอรมอเห็นชอบนำเข้า นำเข้าสภา ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าภายใต้รัฐบาลนี้คลอดออกมาไม่ได้
ถ้าในพูดถึงในแง่ของการเป็นกฎหมายเนี่ยก็น่าจะไม่มีความเป็นไปได้นะฮะ
เพราะต้องผ่านสามวาระและสภาก็จะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ก็แปลว่าที่ทำไว้เนี่ยรอให้รัฐบาลหน้า

ถ้าสภาเนี่ยคงต้องเป็นรัฐบาลหน้าแน่นอนนะฮะสำหรับ
สำหรับสองพรบนะครับก็คือพรบตำรวจแห่งชาติกับพรบการสอบสวนนะครับ
พรบไอ้ร่างแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญานะส่วนที่กล่าวการสอบสวนนั้นน่ะอันนั้นผ่านครมไปแล้วนะฮะ ครับ
ครับ เอาเอา เอาเอาอย่างนี้สมมุติว่าพรบปฏิรูปตำรวจ อ่าอันนั้น ดี
ไปตกอยู่ในกำมือของสภาชุดหน้ารัฐบาลหน้าครับ
ท่านลองเดาว่า พรรคการเมืองเขาเอาด้วยไหมเท่าที่ไปเสวนากันเนี่ย
ถ้าเป็นพักอีกฝากหนึ่งนะฮะพักที่มีนโยบายหรือพูดจาเรื่องการปฏิรูปเนี่ย
ผมก็ว่าพอไปได้นะฮะหรืออาจจะมีเพิ่มเติมนะฮะพูดตรงเลยพัก
พรรคที่พูดเรื่องปฏิรูปอยู่บ้างที่ค่อนข้างจะชัดเจน
วจโดยรวมเนี่ยทั้งระบบตำรวจและเรื่องการสอบสวนเนี่ยผมถือว่าคืบหน้าไปสู่ความสมบูรณ์เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับครับ อืมอืมอืม อืม ครับครับทีนี้ ตอนนี้มันมีสองร่างอย่างที่ท่านอธิบายเมื่อกี้
คณะกรรมธิการกรรมการมีสองชุดชุดปฏิรูปตำรวจ
ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ในกำมือของอาจารย์มีชัย
แล้วก็ร่างเสร็จแล้วแล้วก็ส่งนายก
แต่อีกชุดหนึ่งคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งการปฏิรูปตำรวจก็ซุกซ่อนอยู่ในส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
และที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าเขาแก้ปวิอาญาเรื่องกระบวนการสอบสวน
อันนั้นเนี่ยชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าเดินหน้าได้
เดินหน้าได้ครับนะฮะยังดีว่าผ่านคอรมอลแล้วนะครับ
คอรมอจะนำเข้าผ่านคอรมอแล้วนี่จริงๆก็หมายว่าพร้อมจะเข้าสภาแล้วนะฮะ ครับ
จะทันหรือไม่ทันอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ก็ถือว่าผ่าน
ถ้าคอรมอใหม่ก็ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเดินต่อนะฮะ
เป็นมติครมก็ถือว่าได้หลักได้หลักส่วนไอ้สองพรบนั้นน่ะ ครับ
ผมคิดว่านาทีนี้ท่านนายกเนี่ยต้องตอบคำถามประชาชนนะครับนะครับ
ไม่ว่าว่าไปอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วท่านก็นำเข้าคอรมอสิครับ
แล้วก็เห็นชอบทิ้งไว้นะครับก็ยังดีแต่ทั้งปวงเนี่ยท่านต้องตอบคำถามว่า
ห้าปีเนี่ยเกือบห้าปีแล้วนะฮะตอนนี้อีกสองเดือนห้าปี ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับแล้วทำไมนะฮะมันไม่คืบหน้ามันอยู่ในกระดาษแบบนี้
แล้วตั้งอีกนะตั้งแต่สปชสปทอาจารย์ท่านบุญสร้างท่านมีชัยอัชพร นั่นสิ
สารพัดนะครับ ไปถามท่านนายกเลยนะแปลกมาก ฮะ สาระ
เอาอย่างนี้ก่อนฉบับที่ที่ผ่านคอลโลมอไปแล้วเนี่ยครับ
ที่ว่าเกี่ยวข้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ท่านท่านลองทบทวนสาระสำคัญอีกทีว่าเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
สำคัญมากนะฮะผมถือว่าใช้ได้มีความก้าวหน้านะฮะ
การเข้าตรวจสอบควบคุมการสอบสวนคดีสำคัญหรือเมื่อมีการร้องเรียน อืม
นะฮะอันนี้สำคัญที่สุดเป็นหัวใจของการปฏิรูปเลยนะฮะ
ครับ อ่าครับแล้วก็นอกจากนั้นถ้าหากว่าเออไปแจ้งความตำรวจแล้วนะครับตำรวจบิดเบี้ยวไม่รับแจ
ก็ไปแจ้งความอายการให้เริ่มคดีได้
ความจริงก็ไม่ใช่การปฏิรูปอะไรนะฮะ
ก็เป็นการพัฒนาการทำงานซึ่งปวิทยาปัจจุบันเนี่ย
ก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วแต่ก็มีปัญหาในการปฏิบัติจริงของตำรวจ
มันจึงเกิดปัญหาศพนอนรอยนยันสว่างอะไรนั่นไง ครับ อ่าฮะฮะฮะฮะ ฮะซึ่ง
ซึ่งเรื่องการปฏิรูปงานสอบสวนเนี่ย
ที่พันตำรวจเอกวิรุธพูดมาตลอด
คือหัวใจของการปฏิรูปตำรวจเลยใช่ไหมครับ

เรื่องตำรวจเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องตำรวจจังหวัดนะฮะ
คือเวลาพูดถึงตำรวจต้องคิดถึงสองงานนะฮะ
ก็คืองานตรวจป้องกันอาชกรรม กับงานสอบสวน
คือตำรวจไทยเนี่ยเป็นตำรวจที่มีอำนาจมาก
คือมีทั้งอำนาจในการตรวจป้องกันอาชกรรม
ใช้อาวุธอาวุธไปแจ้งข้อหาใคร
แล้วก็รวมทั้งสอบสวนด้วยไปอยู่ในเนื้อเดียวกัน
ต้องทำให้เป็นคนละส่วนกันนะฮะ
ร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ยนะครับทำให้เป็นคนละส่วนกัน
ร่างพรบตำรวจกับพรบสอบสวนเนี่ย
เช่น หัวหน้าสถานีเนี่ยมาควบคุมงานสอบสวนไม่ได้ ฮะ
อยู่ในร่างพรบการสอบสวน
เช่นนี้เป็นต้น ครับ ครับ ครับ
ท่านเป็นตำรวจเก่าท่านลองอ่านใจตำรวจทั่วประเทศสิ
ว่าสมมุติว่าถ้าเขาเลือกได้ระหว่างการปฏิรูปกับไม่ปฏิรูปเนี่ย

โอ้ยเขาอยากปฏิรูปทางนั้นแหละครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มีแต่พวกนายพลตำรวจนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่อยากปฏิรูป
หมายถึงว่าตำรวจทั่วไปต้องการปฏิรูป

แต่ว่าตำรวจที่มีอำนาจอยู่ไม่ไม่อยากปฏิรูป
ใช่ครับทั้งในพลปัจจุบันและในพลตำรวจเก่านะฮะพวกนี้ไม่อยากปฏิรูปฮะ

เพราะว่า
เขามีอำนาจครับอยู่อย่างนี้เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรด้วยในการสั่งคดีนะฮะ
สั่งคดีสั่งให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะฮะก็ทำได้หมด
พนักงานสวนต้องทำนะฮะต้องทำเพราะอยู่ในระบบยศนะครับ
อยู่ในภายใต้เงื่อนไขการแต่งตั้งโยกย้ายการลงโทษทางวินัย

ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมา
แล้วถ้ารัฐบาลใหม่ไม่แข็งจริงเกรงใจตำรวจเนี่ย
งานปฏิรูปตำรวจก็ไปไม่ถึงไหน
ก็ไปไม่ถึงที่สำคัญเราเราก็อย่าไปเลือกพักพวกนี้สิครับ

นะฮะเราอย่าไปเลือก
ปัญหาว่าตอนนี้นะคุณสุภาพเอง
น่าจะจัดเวทีนะครับว่าพักใดเนี่ย

พอไปถึงเขาถึงพอมีอำนาจเป็นรัฐบาลก็ไม่พูดไม่ทำอะไร
ผมว่าต้องใช้เงื่อนไขโอกาสนี้ครับให้เขาแสดงทัศนะและจุดยืนออกมานะฮะ
แล้วมีทิศทางการปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมชัดเจน
ครับไอ้ปฏิปฏิรูปตำรวจที่จะให้มีตำรวจจังหวัดเนี่ย ท่านคิดว่ามันจะถึงฝัน ครับ
ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะฮะความจริงเรื่องนี้ไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปเป็นร่างกฎหมายอะไรด้วยซ้ำไปนะ
แก้ไขเพิ่มเติมนะฮะระเบียบคณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะว่ามันมีคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานตำรวจอยู่แล้ว นะครับ
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นประธานเป็นอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้
เพียงแต่ว่าคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีอำนาจในการให้คุณให้โทษกับตำรวจในจังหวัดเลย
ทีนี้สุดท้ายถามว่าถ้าแยกเป็นตำรวจจังหวัดเนี่ยประชาชนจะจะได้อะไรดีกับประชาชนตรงไหน
ก็ดีสิครับประชาชนเขารู้นี่ครับว่าตำรวจแต่ละคนเป็นยังไงคนดีเขาไม่อยากให้ย้ายออกเนี่ยก็ไม่ต้องถูก ย้าย ฮะ
ไอ้คนชั่วไม่อยากให้ย้ายเข้ามาก็มาไม่ได้ถูกไหมครับไม่เหมือนปัจจุบันดีชั่ว
จะย้ายไปย้ายมานะฮะมาเก็บสวยมาทำมาหากินอะไรประชาชนก็จัดการอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งมองด้วยความ ทุกข์ระทมใจ
ตอนนี้ อยู่ในเสนอนายกแล้วแต่นายกยังไม่เอามาเข้าครม.ก็แปลว่าติดอยู่ตรงนั้น
พรบอีกตัวหนึ่งว่าด้วยการปฏิรูปพนักงานสอบสวนที่ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานสอบสวนนั่นออกมาแล้ว
ผ่านคอรมอแล้วเหลือแต่จะเข้าสภาฉะนั้น งานปฏิรูปตำรวจจะเดินหน้าไปถึงไหนยังไงเนี่ย
ขึ้นอยู่กับพรบสองตัวนี้ ขึ้นอยู่กับว่าพรรคการเมืองที่จะเข้ามาใหม่เขาเอาด้วยไหม
ถ้าเขาเอาด้วยหยิบขึ้นมา ก็ดำเนินการต่อถ้าเขาไม่เอาด้วย จบครับคุณทัศนัยครับคุณน้ำแข็งครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์เรื่องนี้นี่คืออาจารย์ก็เอามาขีดเส้นใต้อยู่บ่อยยังไงเราก็รอติดตามอยู่นะคะ

ใช่ค่ะ ไทยรัฐเลือกตั้ง หกสิบสอง เวทีดีเบต อันนี้ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ครั้งที่ สาม แล้วนะคะ เราไปอยู่กันที่ขอนแก่น ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมโคสะ ใช่ อีสานนะฮะ
เดี๋ยวตอนหกโมงเย็นก็จะมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทางช่องไทยรัฐทีวี

หัวข้อวันนี้ชนะภาคอีสานชนะเลือกตั้งนะคะ
ข้นแน่นอนครับคุณจอมขวัญเขาถามแบบดุเดือดอยู่แล้ว